สลดหนุ่มหายตัวหลายวันสุดท้ายกลายเป็นศพถูกฝังดินในร่องน้ำ
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกปีครับ
เขาหายตัวไปเป็นสิบวันนะคุณผู้ชม
ก็กลายเป็นเรื่องสลดนะฮะสุดท้ายตำรวจสพหนองไซเข้าไปตรวจสอบ
ไปฝังอยู่ใต้โคนต้นกล้วยแบบนี้นะฮะ
ไปเจอศพเนี่ยฝังอยู่แบบนี้มันเป็นไร่คล้ายแบบไร่อ้อยแล้วมันมีต้นกล้วยอยู่ด้วยนะฮะ
อยู่ที่พื้นที่ตะบนทรัพย์พระยานะฮะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
บริเวณร่องน้ำกลางสวนไปเจอศพของนายทิติศักดิ์ทูลฉลองหรือว่านายเท่อายุยี่สิบหกปี
ศพขึ้นอืดแล้วคุณอยู่ที่บ้านฉลาวสง
ซึ่งพ่อแม่เขาแจ้งหายไปตั้งแต่สิบวันก่อน แล้วศพเนี่ยคว่ำหน้าอยู่แล้วก็ถูกฝังอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เอาดินฝังกบเอาไว้ลึกสักประมาณหนึ่งเมตรได้ แต่ส่วนก้นเขาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเหนือผิวดินไงนะ
ก็เลยส่งกลิ่นแล้วก็มีคนไปเจอนะครับพอนำศพขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมไปเจอรอยกระสุนที่หัวหนึ่งนัดครับ
หน้าอกหนึ่งนัดหูซ้ายก็ขาดลำคอก็มีรอยเชือกรัดมือถูกมัดไพร่หลังเอาไว้ด้วยยากขา
นี่หมายความว่าเขาถูกทำร้ายจนตายนะแล้วก็เอาร่างมาฝังดินแบบนี้
ที่สำคัญขาทั้งสองข้างก็โดนมัดอีกนะครับตามร่างกายเนี่ยแน่นอนเขามีรอยสักอยู่หลายแห่ง
ก็ระบุตัวตนได้ว่าเป็นเขาและคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่หายตัวไปก็ประมาณสิบวันแล้ว
ห่างจากร่องสวนห้าเมตรไปเจอเชือกไนลอนยาวหนึ่งร้อยเมตรถูกทิ้งเอาไว้ริมบ่อน้ำ
ก็เลยเก็บทุกอย่างเป็นหลักฐาน ไปถามทางด้านของเจ้าของสวนนะนางบุญทิ้งอายุ
คือไม่ได้มาสวนมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยแต่วันที่มาเจอศพรู้สึกแปลกๆในใจอยากมาดู
สู้ขึ้นมาเองพอเดินไปมองไปมามองร่องตรงนั้นมองสวนตรงนี้
เอ๊ะทำไมตรงนี้ดินในร่องสวนมันผิดปกติฮะ
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมีใครเอาหมาตายมาฝังเอาไว้หรือเปล่า อืม
เอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมาจริงไม่น่าจะเอามาฝังหรือเปล่า
เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็แบบอ๋อเขาบอกว่าแถวนั้นชาวบ้านชอบกินหมา
เออถ้าเกิดว่าเป็นหมาเขาคงเอาไปกินกันแล้วมั้งคิดในใจ
ไม่น่าจะมาฝังหรอกนะฮะก่อนนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ
ได้ยินข่าวว่าคนชื่อเท่มันหายตัวไปนี่นะ
ตรงนี้มันอะไรมันเป็นคนหรือเป็นหมาก็แน่ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบ
สุดท้ายมันเป็นยังไงพี่บุญทิ้งฮะ ที่หน้าฉันฉันน่ะจะมาดูอ้อยว่าไก่ที่ตัดแล้วก็เลยจะมาดูอ้อยฉันก็ไม่รู้ดอกว่าซบเพื่อว่าอะไรฉันก็ว่าแต่หมานี่เขาเอามาเผาแต่ว่าไอ้มาฝังทำไมยัง ทำไมยังจีว่าหมาทำไมเขาไม่กินว่าหนูฉันก็ว่า ทำไมยังไอ้เทไอ้เทเด่นว่าหายนี่วะ
กองดินน่ะจากที่เขาพูนน่ะแล้วก็เป็นหมดเป็นขุยหมดอยู่บนนั่น
สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ป้าบุญทิ้ง มั่นใจว่าน่าจะเป็นคนคือ

ก็เลยแบบโอ๊ยผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบหน่อยดีกว่า
ขณะที่แม่ของผู้ตายบอกว่าโอ้สิบวันก่อนลูกชายมาหา
มาถามว่าแม่แม่ขายสวนได้ยังเนี่ย
ก็คิดว่าลูกชายจะมาขอเงินหรือเปล่าก็ตอบโอ้ยังไม่ได้เลย
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอหน้าลูกเลยก็เลยไปแจ้งความว่าลูกหายไปสิบวันแล้ว
ก็เลยถามคุณแม่จริงแล้วเท่เนี่ยผู้ตายลูกชายคุณแม่เป็นคนยังไง
ก็บอกว่าโอ้เขาชอบดื่มเหล้า
คือกับพ่อกับแม่ลูกชายเคยตบตีพ่อแม่นะแต่กับคนอื่นอะ
ก็เดี๋ยวจะมีการเรียกเพื่อนของในเท่มาสอบปากคำสามคน
ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนที่ชอบกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำนี่แหละ

แต่ล่าสุดในการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
ทุกคนยังให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

อย่างไรก็ตามนะฮะตำรวจจะเรียกคนในครอบครัว
รวมทั้งกลุ่มเพื่อนอื่นไปสอบประคำเพิ่มเติม
เพื่อไปหาปมเหตุว่ามันมีปมไหน

แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีให้ได้
ตอนนี้กำลังทยอยเรียกคนในครอบครัว

ให้ข้อมูลทั้งหมดเพื่อหาปมเหตุ
จะได้วางแนวทางการติดตามคนร้ายต่อได้

อันนี้ก็เป็นเหตุน่ากลัวนะ